มาดูเรื่องนี้ค่ะเป็นเหตุการณ์สะเทือนใจ
เกิดขึ้นเมื่อวันที่สี่มิถุนายนที่ผ่านมานะคะ
พ่อเลี้ยงทำร้ายร่างกายลูกเลี้ยงลูกเลี้ยงเป็นเด็กผู้หญิง
ทำร้ายเด็กตอนแรกเนี่ยเด็กบาดเจ็บสาหัสแต่สุดท้ายถึงขั้นที่
จนทางครอบครัวเขาบอกทนไม่ไหวแล้วอะค่ะ
อันนี้เหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดลบบุรีนะคะ
ทางครอบครัวบอกว่าเห็นสภาพเด็กแล้วมันหดหูมาก
ตอนที่ทำร้ายร่างกายเนี่ยนะพ่อเลี้ยงกัดหูกัดหลังกัดไหล่
จับเด็กห้อยหัวเหวี่ยงลงกับพื้นเอาหมอนอุดปากเนี่ย
นี่พ่อเลี้ยงเป็นคนใช่ไหม กัดนู่นกัดนี่ สุดท้ายนะ
จังหวะที่เอาหมอนอุดปากเด็กคือเสียชีวิตเลยนะคะ
พื้นที่ตำบลม่วงค่อมอำเภอชัยบาดานจังหวัดลบบุรีค่ะ
นายสิทธิโชคอายุยี่สิบสองปีค่ะเป็นพ่อเลี้ยงค่ะ
เป็นคนค่ะอายุยี่สิบสองค่ะเนี่ยพอแม่เด็กมาเจอ
นำเด็กส่งโรงพยาบาลแล้วเด็กก็เสียชีวิตห้ามิถุนายนนะคะ
คนนี้ พ่อเลี้ยงคนนี้ แล้วเด็กนี่หนึ่งขวบห้าเดือนตัวนิดเดียว
ใช่ พันธุ์ตำรวจเอกไรวิทย์อุณหกล้องไตรภพ
ผู้กำกับสพม่วงค่อมบอกว่านำตัวพ่อเลี้ยงที่ก่อเหตุ
ไปตรวจหาสารเสพติดก่อนเลยนะคะ
แล้วก็มีสารเสพติดจริง
แล้วก็ตรวจสอบพบว่าหนีทหารด้วย
พ่อเลี้ยงคนนี้ยอมรับว่าทำร้ายร่างกายเด็กจริง
ก็ส่งตัวไปดำเนินคดีในสารทหารค่ะ

เดี๋ยววันจันนี้ทางสหวิชาชีพ

เพื่อแจ้งข้อหาพ่อเลี้ยงเพิ่มเติมค่ะ

แม่ของเด็กกับยายของเด็กไปร้องทุกข์

ในมูลนิธิปวีนาหงษกุลเพื่อเด็กและสตรี

แม่เด็กบอกว่าพลทหารที่เป็นสามีใหม่คนนี้
ทำร้ายร่างกายลูกสาวตัวเองจนเสียชีวิต
แล้วเขาก็กลัวว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรม
แม่บอกว่าเพิ่งคบกันเจ็ดเดือนค่ะผู้ชายคนนี้
ก่อนหน้านี้เคยแอบเห็นว่าทำร้ายร่างกายลูกอยู่หลายครั้ง
แต่ก็ไม่รุนแรงเห็นแค่มีรอยเขียวช้ำตามตัวนิดหน่อย
ยายเด็กบอกว่าคนที่มาคบกับลูกสาวอะ
ก็คือผู้ชายคนนี้ที่หนีทหารมาเนี่ย
เคยทำร้ายหลานเคยเห็นเหมือนกันตัวหลานเขียวช้ำอยู่หลายที
ก็คิดว่าเป็นการแบบทำร้ายเล็กน้อย
ไม่คิดว่าจะหนักจนถึงขนาดเสียชีวิต

แล้วก็เอามือตีตีหลังตีขาม้าคนเสื้อตีขา

แล้วตอนนั้นทำไมสมองถึงได้เป็นอย่างนั้นนะ เขาตัด

เขาพาไปข้างนอกค่ะแล้วก็จับโยนจับเวียงนะคะ
จับขาเอาขึ้นนะคะทิ้งหัวลงอย่างนี้ค่ะ
ตอนนี้ก็ไม่คิดว่าเขาจะทำร้ายเด็กถึงขนาดนี้

ตาเขียว บวม
อะไรอย่างนี้ค่ะแต่ว่าสองครั้งสามครั้งแล้วค่ะ
พ่อแม่ของเด็กกับคุณยายของเด็กนะคะ
คุณปวีนาก็เลยไปที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
เพื่อไปรับศพของเด็กกลับไปบำเพ็ญกุศล

คือทางคุณแม่กับคุณยายของเด็กเขาก็ยากจนนะคะไม่มีเงินจ่ายค่าส่งศพกลับด้วยซ้ำ
ไม่มีเงินค่าทำศพให้ลูกด้วย หลังจากได้ติดต่อขอรับศพเด็กไปแล้วนะคะคุณปวีนาก็ไปพบแพทย์ที่ตรวจชนสูตร ครับ
ก็เลยทำให้รู้ว่าเด็กถูกส่งมาจากโรงพยาบาลลบบุรีด้วยอาการสมองบวมค่ะ
แล้วก็มีแผลตามตัวเต็มไปหมด ถูกอุดปากจนขาดอากาศหายใจเนี่ย
ที่บอกว่าพ่อเลี้ยงเอาหมอนอุดปากอะครับ
แล้วก็ตามตัวมีรอยฟกช้ำเต็มไปหมดทั้งหน้าทั้งคอ
มีรอยเหมือนกับรอยถูกกดนะคะสรุปก็คือทั้งตัวของเด็กเนี่ยนะ
เด็กผู้หญิงหนึ่งขวบห้าเดือนเนี่ยนะมีร่องรอยถูกทำร้ายทั่วตัวเลยค่ะ
คุณหมอก็บอกว่า บาดแผลทำร้ายร่างกายทั้งตัวเลยนะ
โดยเฉพาะที่ศีรษะ ศีรษะนี่ก็มีศีรษะบวมช้ำนะคะ
ทางท้ายทอยด้วยแล้วก็มีการช่วงที่ผ่าผ่าศีรษะด้วยนะคะ
และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ น่าจะเป็นในเรื่องของถูกอุดปากนะคะ
ว่าเห็นนะคะว่ากำลังปิดปากลูกอุดปากลูกนะคะ
แล้วตรงคอเนี่ยสองข้างเนี่ยนะฮะก็มีรอยเหมือนกดนะคะ

ก็คือสรุปแล้วทั้งตัวมีร่องรอยการทำร้ายร่างกายทั้งหมด
แต่นี่ในส่วนของ พ่อของพ่อเลี้ยงเนี่ย
ตำรวจก็ได้ส่งไปแล้วนะคะ
ไปเข้ากรมนะคะเพราะเป็นทหารเกณฑ์
ออกมาก็เขาก็ตั้งข้อหาตำรวจท่านภูมิกับไกรวิทย์ก็บอกว่าตั้งข้อหา
เบื้องต้นตอนนี้ก็คือเสพยาเท่านั้นก่อนนะคะ
คุณปวีนาก็เลยบอกว่าในส่วนของทางมูลนิธินะคะ
ก็ให้เงินช่วยเหลือเป็นค่าใช้จ่ายเบื้องต้น ห้าพัน บาท
แล้วก็จะช่วยประสานกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดลบบุรี
ให้ช่วยเหลือทั้งเยียวยาสภาพจิตใจด้วยนะคะ
แล้วก็ประสานกระทรวงยุติธรรมให้แม่ของเด็กเข้ายื่นขอรับเงินเยียวยาด้วยค่ะ
ทีนี้จะแจ้งข้อหาแค่เสพยาเสพติดไม่ได้ เดี๋ยวก็ต้องแจ้งข้อหาหนักขึ้นเพราะว่าเด็กถึงขั้นเสียชีวิตเลยนะคะ ครับ
ก็อาจจะรอพวกใบรับรองจากแพทย์นะอย่างนี้ต้องเจตนาฆ่าไปเลยเนี่ย ครับ ใช่ต้องเอาให้หนักค่ะ